คุณผู้ชมคะมาเริ่มข่าวเที่ยงไทยรัฐด้วยดราม่ากันหน่อยละกันค่ะ
เป็นดราม่าที่เกิดขึ้น
คือก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวว่าคุณทักษิณโทนี่วูดซัมเนี่ยนะคะ

แล้วก็พูดถึงเรื่องการตั้งโรงพยาบาลสนามในเรือนจำ
ทีนี้มันมีประโยคที่เหมือนกับมีการพาดพิง
บอกว่าถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลสนามมันแพงก็ไปขอพิมพ์ริพายสิ

ในการพูดครั้งนี้แต่ว่ามันมีชื่อของพิมพ์ริพายอยู่
ดังนั้นเรื่องนี้มันก็เลยเป็นพาดหัวครับ

แล้วก็ดูสิคุณพิมพิพายออกมาไลฟ์สดขายของ

เท้าใส่เอวบ้างแหละกอดอกบ้างแหละ

ดังนั้นค่ะวันนี้เราก็เลยตัดคำพูดของทั้งฝ่ายโทนี่และพิมรี่

ผมก็นั่งคิดว่าเออ แถวนั้นในห้องนั้นมันมีสนามฟุตบอล
มีโรงอาหารที่ทำเป็น อุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ย
เรามาเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลสนามได้ไหม
เพื่อจะได้เอาคนที่ป่วยออกมารักษาตรงนั้นน่ะ
จะได้ไม่นอนปนกับคนที่ไม่ป่วย

ก็เอาออกมารักษาตั้งลงมาสนามตรงนั้นเลย
ถ้าตั้งมันแพงก็ขอพิมพ์รีพายตั้งให้ก็ได้
ตั้งตั้งตรง
คนไม่ป่วยก็จะได้เตรียมฉีดวัคซีนทยอยวัคซีนไป
ท่านอยู่ข้างนอกประเทศ ท่านจะพูดอะไรก็ได้
แต่คนข้างในประเทศเนี่ยจะซวยเอานะคะ
ได้โปรดอย่าลากดิฉัน ไปเกี่ยวข้อง
นะคะ กราบขอร้อง ทุกๆคนหรือทุกๆสื่อ
ทุกทีมงานดิฉันยังอยากทำบุญต่อ อย่าให้ดิฉันซวยเลยค่ะ
ท่านพูดทีนึง อีกฝั่งนึงก็ด่าดิฉัน
ดิฉันรู้เรื่องไหมคะ อีกฝั่งนึงพูดอีกทีนึง
อ้าวด่ากูอีก กูรู้เรื่องไหมกูถามดิฉันอยากอยู่ในประเทศนะคะ
ฉันไม่อยากจะไปตายที่ต่างประเทศ ฉันอยากอยู่ต่อค่ะ
ดิฉันอยากทำความดีต่อดิฉันดิฉันมีโปรเจกต์ความดีมากมายค่ะ
ขอความกรุณานะคะ เลิกเอาดิฉันไปเป็นเครื่องมือเหน็บแนม
นะฮะขอความกรุณาเลิกเอาดิฉันไปเป็นเครื่องมือ
เพื่อเหน็บแนมฝ่ายตรงข้าม เอ๊ะคุณพิมพ์ริพายจะดิฉันหรือจะกูดี
แล้วก็ยังมีข้อความที่เธอพูดอีกนะครับบอกว่าอย่าเปลี่ยนเจตนาของเธอ
ที่อยากจะตอบแทนสังคมเพราะการออกมาพูดแบบนี้
ทำให้เธอถูกหลายฝ่ายต่อว่าแล้วก็จุดประสงค์ของเธอที่แท้จริง
ก็คืออยากจะทำความดียังมีอีกหลายโครงการที่อยากจะทำ
พูดทีตนก็โดนด่าไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องหรือไม่นะฮะเธอบอกแบบนี้
ทำความดีต้องมาโดนด่าหรือไม่ดิฉันอยากอยู่ในประเทศ
ไม่ได้อยากตายในต่างประเทศนี่คือสิ่งที่พิมพิพายเนี่ย
ก็ไลฟ์ตอนช่วงที่ออกมาขายของนะครับคือคุณโทนี่เนี่ย
พอเช้าของ เมื่อวานตามเวลาในประเทศไทยนะ
พิมพ์ริพาย ก็ออกมาไลฟ์ขายของแล้วก็ พูดแบบ เมื่อกี้ จัดการเรื่องของการรักษาก่อน
ทีนี้ครับพอพิมพ์ริพายออกมาตอบโต้คุณทักษิณเนี่ย
ปรากฏว่าในโลกโซเชียลกระแสตรงนี้ขึ้นแฮชแท็กติดอันดับหนึ่งทันที
พิมพ์ริพายนั่นเองนะคะแฮชแท็กนี้ค่ะ
แล้ว ก็มี คนแสดงความคิด เห็น คือ ก็ พูดนะ เป็น หมื่นนะที่เป็น โค วิดเนี่ย
บอ กว่า ถ้า เกิดว่าอยาก ทำความ ดีเนี่ยไม่ จำเป็นต้องสร้าง กระแส เรา ถามว่าเอ๊ะเรา จะเอา นักโทษเหล่านี้ออกมารักษา หรือเปล่า

อันนี้ก็คือคนก็คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์
บางคนก็บอกว่าเสียดายนะที่พิมพ์ริพายเนี่ย
ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณโทนี่ยกตัวอย่าง
เพื่อให้มันเห็นปัญหาเชิงโครงสร้าง
แต่บางคนก็มองนะว่าพิมพ์ริพายเนี่ย
เธอเป็นคนรวยขึ้นมาจากการทำมาหากินของเธอเอง
แล้วไม่เกี่ยวกับรัฐบาล ดังนั้นก็ไม่แปลกหรอก
ที่เธอไม่อยากให้ใครเข้าไปมีผลต่อการทำมาหากินของเธอ
แม้ว่าคือเธอบอกแหละว่าเธอถูกรัฐเข้ามาเพ่งเล็งอยู่บ่อย
แล้วก็มีคนเข้าไปถามแหมพิมพ์ริพายเธอเป็นใคร
เธอเป็นคนที่คนอื่นจะพาดพิงไม่ได้เลยเหรอ
คนอื่นจะพูดถึงไม่ได้เลยเหรอต้องออกมาร้อนฉ่าแบบนี้นะครับ
พิมพ์ริพายก็คงดูพวกคอมเมนต์เหล่านี้เหมือนกัน

สู่ตอนเย็นอีกรอบหนึ่งพิมพ์ริพายก็ออกมาไลฟ์ขายของ

ใช่ค่ะคือเธอชี้แจงนะบอกว่าไม่เคยคิดจะพูดเรื่องนี้เลย
แต่ต้องพูดให้เข้าใจพิมรู้ดีว่าพิมเนี่ยไม่ได้เป็นคนพิเศษ
หรือว่าวิเศษไปกว่าใครคือเธอบอกว่าเธอทุกคนสามารถวิจารณ์ได้
แต่ว่ายอมรับนะห้าวินาทีที่คุณทักษิณพูดน่ะ
เธอรู้ไหมว่าห้าวินาทีนั้นสิ่งที่เธอเจอหลังจากนั้นมีอะไรบ้าง ใช่

เปลี่ยนชุดแล้วนะเพราะเป็นการไลฟ์รอบสองนะฮะ

วงเวลาที่คุณทักษิณพูดถึงพิมพ์แค่ห้าวินาทีเมื่อคืนนี้ พิมพ์เจออะไรบ้าง เมื่อเช้า ฉันซื้อของบริจาค เป็นอุปกรณ์การแพทย์
และของบริจาคหน่วยอื่นๆมากมาย ฉันไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์ เพราะฉันจะช่วยหลังบ้าน คุณทักษิณพูดถึงดิฉัน
ห้าวินาที ของถูกส่งไปให้ตอนเก้าโมงเช้าคุณทักษิณพูดเมื่อคืน ของดิฉันถูกส่งไปให้เก้าโมงเช้าลูกน้องฉันเอาของไปวางให้ เธอรู้ไหม หน่วยงานนั้นบอกให้ฉันเอาของกลับ อืมนี่ค่ะคุณผู้ชมที่พิมรี่พายได้พูดไปเนี่ยนะคะแล้วคุณพิมรี่พายก็บอกอีกด้วยบอกว่าเนี่ย
โดนอำนาจมืดข่มขู่จะตรวจสอบกี่ครั้งรู้ไหม
ฉันเนี่ยโดนแอคหลุมมาด่าทั้งที่ฉันไม่ได้ทำอะไร
แล้วผลกระทบจากการที่คุณทักษิณพูดถึงฉัน
เพียงต้องการแซะรัฐบาลแล้วก็ขบขัน
แต่ว่าผลกระทบที่ตามมาที่ฉันโดนอะไรบ้าง
ฉันอยู่ในสังคมนี้ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง
แล้วคุณพิมพิพายก็อธิบายเหตุผลนะ
ว่าไม่อยากโยงไม่อยากให้โยงการเมืองเพราะว่าตัวเธอเนี่ยขยับทำอะไรไม่ได้เลย
ถ้าเกิดขยับจะถูกมองในเจตนาที่มันผิดแผกแปลกไป
ครับแล้วก็เธอบอกว่าคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์เธอ
หรือว่าใครจะพาดพิงถึงเธอจะพูดถึงเธอ
คือจริงก็พูดได้แหละเธอก็ไม่เคยคิดจะตอบโต้นะครับ

และเธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนพิเศษหรือว่าวิเศษไปกว่าใครนะ
รู้ดีว่าตัวฉันเองแตะต้องได้
เพราะเป็นแค่แม่ค้าธรรมดาเป็นคนธรรมดา
ทุกคนวิจารณ์ได้แต่ตอนนี้มันขึ้นจริง
เพราะว่าแค่ห้าวินาทีของคุณทักษิณที่พูดไป
มันกระทบต่อเธอจริงนะครับเธอบอกแบบนี้นะฮะ
แล้วนอกจากเรื่องอุปกรณ์การแพทย์ที่เธอเอาไปให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ

จริงไปขอตั้งโรงพยาบาลที่คลองเตย
รออยู่สองอาทิตย์เขาไล่กลับมา
แล้วเธอก็พูดด้วยว่าตัวเธอเพิ่งรวยแค่สองปีนี้เอง
จนมาก่อนเป็นแม่ค้าตลาดนัด
เข้าใจคนจนดีจึงช่วยเนี่ยเพราะว่าเข้าใจหัวอกคนจน

แล้วก็มีการตัดเพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงเธอ
แล้วเธอจะอยู่อย่างไรหลังจากนี้
คุณโทนี่วูดซ่ำหรือว่าคุณทักษิณชินวัฒ
จะพูดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกหรือเปล่านะฮะ